รื่องนี้กันหน่อยนักท่องเที่ยวเขาบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวจะเคลียร์
ขับรถป้ายแดงไปที่จังหวัดลพบุรีโอ้โหเจอรับน้องเขาให้ฮะ

อุ้ยเอาใหญ่เลยทีนี้สี่โอ้แงะแล้ว
โอ้โหคันนี้ โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว ตาย้ แล้ว ตายแล้วมาอีกแล้วโอ ย โถเอ้ ย

หนีดิ โหกูอยู่ไม่ได้หรอกโอ้
โอ้โห ตายเลยตายเลยอย่างเงี้ย
มันกินไม่ได้แล้วมันทำไมชอบแงะเราไม่เข้าใจเลยอะแน่
แล้วแงะแบบ ด้านริมอะ ดูมัน สันดานเสียไอเนี่ยไอตัวเนี้ย
จำหน้ามันไว้นะ มีจำหน้าเอาไว้ด้วย
จำแล้วจะไปแยกแยะออกได้ไง หน้ามันเหมือนกัน เออ จำไม่ได้ว่าตัวเดิมเปล่า
แต่หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วเขาเห็นใจ
เห็นใจเจ้าของรถคันใหม่ป้ายแดง ลิงมันคงเห็นแล้วแบบหมั่นเหรอ ลงไปช่วยเขาหน่อย
ป้ายแดงมาเลย ป้ายแดงใช่ไหม มาขอดูขอสำรวจหน่อย
ขอเจิมนิดนึง ตรงไหนที่ว่าใหม่ ตรงไหนที่ว่ามีการเพิ่มเติมเข้ามา

สงสารเลยอะ เป็นเราอะ ท่านลองนึกถึง เป็นเรานะขับรถป้ายแดงไป
โดนลิงแทะ ดูมัน โดนลิงคุก
สันดานเสียสันดานเสีย ดูคันอื่นก็โดนนะไม่ใช่เฉพาะคันนั้น
จริงเหมือนกับว่าเอาปากไปแงะแล้วไปแงะอะไรก็ไม่

เออ เนี่ยฮะเขาบอกว่า
ถูกฝูงลิงจากพระปางสามยอด
มาขึ้นคล่อมอยู่บนหลังคารถ แทะตามขอบรถ ค่ะ

โอ้โหทำไงดีอะ
พอเห็นคลิปแบบนี้หลายคนมองไปถึงเรื่องของปัญหาสุดคลาสสิก
ระหว่างคนกับลิงที่บริเวณตรงนี้
แล้วมันไม่ใช่มีแค่คนกับลิงลิงกับลิง
ก็ด้วย ที่ลพบุรีอะ เป็นก๊กเป็นก๊กอะ เป็นแก๊งอะ
จำไม่ผิดย่านนี้มีสามก๊กใช่ไหม เออ ใช่
จะจัดการยังไงให้คนกับลิงอยู่ร่วมกันได้
เอาเป็นว่าลิงกับลิงยังอยู่ร่วมกันไม่ได้เลยที่นี่นะ
อาจจะต้องมีการจัดระเบียบจัดวาระกันใหม่

ฉันเชื่อว่าคนหน่วยงานในพื้นที่ก็คงพยายามแล้วเหมือนกันนะ
ผมก็เคยไปตรงนี้ไปทำรายการจัดรายการอยู่ที่นั่น

ใช่ผมก็ไปร่วมขึ้นอยู่บนรถแล้วก็เต้น

แล้วทำให้ชาวบ้านแถวนั้นที่เขาอยู่ไหนคุณจะมีตึกอยู่แถวนั้น
บางตึกเนี่ยทั้งแถบร้างไปเลยนะ
คือเอาเสือมาก็แล้วอะไรก็แล้ว

ก็ต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องที่รับผิดชอบในพื้นที่ตรงนี้

เพราะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้บ่อยมากเข้า

จริงลบบุรีก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบเยอะอะ

ก็ก็ใช่อะลิงกลัวกะปิแต่คุณจะเอากะปิทารถ
รถคุณราคาหลายล้านคุณโอเคไหมล่ะที่จะให้กะปิท้า

อะไรครับเนี่ย เอากะปิมาทารถอะไรครับเนี่ย

อันนี้ก็คงจะเป็นวิธีแบบที่แบบปณีประนอมที่สุดแล้ว